จะเป็นงานธรรมดาเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดครับ
รอบนี้สสเสียระประชดประชันร้อนแรงขนาดไหน

ลงไปนอนในโรงศพซ้อมตาย

ประชดอธิบดีอยากจะไล่อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านคุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้วออกไปดูจากท่านสสศิระเจนจาคะฮะ

ไม่ใช่ให้รีบปิดนะให้รีบเอาท่านออกมา

คือเวลาคนไปนอนในโรงศพ เขาบอกแก้เคล็ด

ท่านสสศิระเจนจาคะโควิดเนี่ยหนักจริง
หนักจริงขนาดไหนหนักจริงคือมีเจ็บมีตายทุกวัน

ขนาดสสเสียระเจนจาคะเข้าใจว่าจะทนไม่ไหว
ถึงขั้นต้องไปหาโรงศพมานอนเพื่อเป็นการซ้อมตายครับ
แล้วฟาดแรงขนาดไหนฟาดแรงจัดเลย
ยาฟาวิพิราเวีย มันก็ไม่มี ค่ะ
อธิบดีต้องรับผิดชอบอธิบดีอะไรนะขอชื่ออีกทีได้ไหม

คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์บอกเนี่ยท่านเป็นเบอร์หนึ่ง

เมื่อกี้เขาเพิ่งยืนข้างคุณอนุทินเซ็นสัญญาไฟเซอร์ไปอะ นั่นพี่ไม่นับคนนู้นนับระดับราชการสิระดับราชการเนี่ยถ้าโอภาสเนี่ยถือว่าเป็น
หนึ่งในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดตอนนี้ ไม่ได้ถูกต้องท่านเป็นข้าราชการประจำท่านแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนตัวเสนอให้มีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ท่านน่ะไม่ท่านก็ข้าราชการประจำ ค่ะ
ท่านโอภาษย์ลาออกไปเองเถอะ
น่าจะดีที่สุดมีเสียงไหมล่ะเชิญ
วันนี้ ผมเชิญพี่น้อง สื่อมวลชนมาเนี่ย ผมไม่รู้จะตายเมื่อไหร่
ไม่รู้จะติดโควิดเมื่อไหร่แต่วันนี้ ผมยังมีปากที่พูดให้ประชาชน
มีการสั่งเสียให้ญาติพี่น้องลูกลูกผม ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอซ้อมตาย
นี้ให้ประชาชนให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตโควิดได้หรือ
สาบแช่งไอ้พวกหาผลประโยชน์บนความตายของประชาชน
ขอให้ผลกรรมทั้งหลายเนี่ยตามไปสนองเขา
ซูดปากเลยหลายคนช่วยซูดปากเลย
อย่าไปนึกหน้าตามเด็ดขาดนะฮะ
และจากเหตุการณ์นี้ทำให้พระมหาภัยวันวรวรโน
พระนักคิดนักเขียนวัดสร้อยทองคนดัง
ท่านถึงขั้นบอก บางเรื่องแกก็น่ารักนะ
สั้นคำนี้จากนั้นมามาหาประชาชน
รีบมาแสดงความเห็นต่อเนื่องทันที
และร้อนระอุขนาดไหนท่านสสเสียระปิดทีวี
เป็นการด่วนเลย เฮ้ย แล้วก็ปิดไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก ด้วย
มาแล้วเหรอ เพราะตอนนี้ มีคนเข้ามา
ท่านอ่านเองท่านอ่านเอง เดี๋ยวผมอ่านให้แล้วไม่น่ารัก อ่านเองอ่านเอง
มันร้อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
คนที่คุณควรจะไล่คนที่เขารับผิดชอบ
ไม่ใช่อธิบดีกรมควบคุมโรคนะ
เพราะเบอร์หนึ่งที่สูงกว่านั้นคุณนัทพงศ์คุณพูดชื่อถูก
ไม่เพราะว่าเบอร์หนึ่งคุณอนุทินอะ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งจะไปทับคุณอนุทินได้ไง
คือเขาเป็นผู้กำกับดูแลกรมควบคุมโรค
และเบอร์หนึ่งเนี่ยคือคนนั้นคือคุณลุง ขอบอกว่าถ้าหากอยากไล่อยากนอนโลงขับไล่อยากสาบแช่งไล่นายกสิ
ไล่รัฐมนตรีทั้งคณะเถอะออกไปเถอะ

เรามองแบบนักข่าวการเมือง
เนี่ยแซะไปถึงคุณอนุทินไง

ทั้งหลายชาวโซเชียลทั้งหลายแรงจัดฮะ
แรงจ่ายขนาดไหนไล่อธิบดีมันไม่เกี่ยวข้องเลย
ควรจะไล่รัฐมนตรีควรจะไล่ลุงมากกว่านั้น
แต่บางท่านบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหาฝามาปิดให้หน่อย
ปิดฝาไปอ่านข้อความเหรอ ปิดฝาอื่นปิดฝาอื่น โอเค
ฝาอื่นเพราะว่าเดี๋ยวอะไรมันเข้าไป
ส่วนฝานี้ให้ท่านได้จัดการแสดงเต็มที่
จะได้บางคนบอกว่าช่วยปิดเลยไม่ต้องไปอ้ำอึ้งแล้ว
ปิดฝานี่แหละแล้วทำพิธีชาปณะให้เรียบร้อยเลย โอ้โห

แล้วบางท่านบอกนี่ซ้อมตายเหรออ้าวนี่แค่ซ้อมเหรอ
ไม่ใช่เป็นอะไรแล้วเหรอ ซ้อมเฉยๆ นะฮะ ซ้อมซ้อม เขาทำเชิงสัญลักษณ์
แต่นี่คือในฐานะสอสอไงเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน

ไม่ใช่มานั่งกินเงินเดือนเป็นแสนอย่างนี้ธรรมดา
สสศิระเจนจาคะก็ออกมาเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าการเคลื่อนไหวมันเป็นเสมือนดาบสองคม
เพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่งดูทีวี
ท่านอย่าเพิ่งดูคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเช้าวันนี้เลย
สสศิลา เดือดน่าดูเลยนะคะ เดือดระอุ